คุณผู้ชมคะมาดูชีวิตของสองสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ
ก็จะเดินทางกลับบ้านจากโคราชจะกลับชนบุรี
ไม่มีสตังค์แม้กระทั่งค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะ
สองสามีพระยาคู่นี้นะคะนายจำเริญสุภตะอายุสามสิบหกนางแถวสีทองอายุห้าสิบ
นี่คือริมถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรีศรีมหาโพธิ
ก่อนถึงโรงเรียนสายมิตรศึกษาจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
แดดก็ร้อนสตังค์ก็ไม่มีเท้าพองเหงื่อไหลเต็มตัว
ชาวบ้านเห็นแล้วผิดสังเกตรู้สึกเห็นใจ
แจ้งนักข่าวว่าตรวจสอบให้หน่อยสองสามีพระยาคู่นี้เดินอยู่ริมถนนเนี่ย
ก็เลยไปคุยด้วยนี่ค่ะเธอบอกว่าไม่มีสตางค์ในจ้างโกง
ต้องเดินกลับบ้านสภาพแบบนี้เท้าพองแล้วอะ
พอหิวนะเก็บมะขามริมทางกินโอ้โหเก็บยอดกระถิ่นริมทางกิน
ดูเท้านี่ฮะ โอ้โหเท้าพองอย่างนี้เลยอะ
ถนนมันร้อนคุณเขียนมาสอนเดินโอ้โหไม่ไหวหรอกเดินอะ
จนนะบางทีนะก็ขอข้าวชาวบ้านข้างทางนะ
พระท่านก็ขอข้าวกินอะไรแบบนี้คนก็เห็นใจนะคะ
ก็หาข้าวหาปลาให้กินอะ อืมคือที่ที่ท่านเห็นในภาพเนี่ย
ข้าวผัดคณะไข่ดาวอะไรพวกนี้เนี่ยนี่คือชาวบ้านซื้อให้กิน
ใครที่คิดว่าตัวเองลำบากนักหนาดูนี่ไว้นะฮะคนลำบากกว่าเราเยอะแยะนะครับ
นายจำเรินเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเองกับภรรยาแล้วก็เพื่อนสี่ห้าคน
ไปทำงานกับนายจ้างที่นครราชศรีมาจากชนบุรีเนี่ยไปนครราชศรีมา
แล้วอยู่ถูกนายจ้างขอยืมเงิน นายจ้างบอกว่าเดี๋ยวขอเอาไปหมุนซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างก่อน
แต่สุดท้ายแล้วนายจ้างชักดาบฮะไม่คืนให้หนีไปเลย
แล้วก็ทิ้งพวกตัวเองเอาไว้ที่โคราชก็เลยตัดสินใจเอาถ้างั้นเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ต่างคนต่างกลับก็แล้วกันแต่ตัวเองกับเมียไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่บาทเดียวนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจพากันเดินเท้ากลับบ้านจะมาบ้านเกิดที่ชนบุรี
เดินมาสี่วันแล้วครับแล้วก็มีคนมาเจอ
นายจ้างนี่โกงค่าแรงลูกน้องประมาณสักกี่คนอะ สามคนครับ สามคน

คนละสองพันครับ คนละสองพัน

แล้วเพื่อนเพื่อนร่วมงานของเรากลับบ้านกันหมดแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไง

ก็ทางนายจำเรินนี่บอกว่าก็คงจะไม่ทวงถามอะไรจากนายจ้างจากเท่าแก่หรอก
ก็ทั้งที่เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันไม่น่าทำกันแต่ไม่อยากพูดถึงแล้ว
อยากจะบอกว่าถ้าอยากจะโกงค่าแรงคนงานก็โกงต่อไปเถอะ
ถ้าทำแล้วมีกินก็โกงต่อไปก็แล้วกัน นี่ฮะ ตัวเองก็ไม่ถือโทษโกรธอะไร
จะไม่ทวงเงินอะไรด้วยก็ถือว่าก็จบกันไปก็แล้วกันไป
ถ้านายจ้างจำหน้าได้เนี่ยคือเขาจำได้อยู่แล้วแหละ
คุณก็ออกมาชี้แจง นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ค่ะ